รถเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมพวกรถกู้ชีพรถฉุกเฉินรถพยาบาล
คือเรานำเสนอข่าวกันมาตลอดว่าถ้า เจอเนี่ย ครับ
ไม่ว่าจะเปิดไซเรนหรือไม่เปิดไซเรนก็ควรที่จะหลบให้ ใช่ครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นค่ะไม่หลบให้
แล้วท้ายที่สุดนะคนที่อยู่ในรถเสียชีวิตค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ กล้องหน้ารถที่ติดอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็จับภาพเป็นรถใหญ่รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยไม่หลบเลยถามว่ารถคันที่เขาติดกล้องน่ะเขาเป็นรถกระบะที่ขับนำรถฉุกเฉินก็จะช่วยเรื่องของ
การเปิดทางให้แต่ดูสิรถพ่วงคันใหญ่เนี่ยจะบอกว่ารถหนักเหรอไม่ได้ยินเหรอไม่หลบเหรอท้ายที่สุดเนี่ยค่ะทางรถกู้ชีพเขาต้องแซงขึ้นไปเห็นไหมคะแซงซ้ายขึ้นไปแบบนั้นเพื่อที่จะเอาคนเจ็บที่อยู่ในรถเนี่ยนะไปให้กับรถพยาบาลเพราะอะไรรถพยาบาลเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่พร้อมกว่าแล้วก็จะนำตัวคนเจ็บเนี่ยส่งโรง
น่ะก็ไม่ยอมหลบจนท้ายที่สุดรถกู้ชีพไม่ไหวแล้วไงถ้าเกิดขับตามรถพ่วงอยู่แบบนี้ คือคนเจ็บเนี่ยอาการหนักแน่ก็เลยต้องพยายามแซงซ้ายแล้วก็ตอนที่กำลังเปลี่ยนถ่ายคนเจ็บนะรถบรรทุกพ่วงคันนี้ขับตามมาทันค่ะแล้วถามว่าเขาทำอะไรไหมเขาอะนะชะลอดูเหตุการณ์แล้วก็ชี้นิ้วมาที่กลุ่มของเจ้าหน้าที่เหมือนกับเป็นการต่อ
ว่า แล้วทีนี้ข่าวนี้มันเป็นข่าวเศร้าเพราะอะไร หลังจากที่คนเจ็บเนี่ยถึงโรงพยาบาลไม่นาน คนเจ็บก็เสียชีวิต ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ารถคันนี้เนี่ยหลบให้ แล้วรถพยาบาลเอ่อรถกู้ชีพเนี่ยไม่จำเป็นต้องแซงซ้ายเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยอาจจะทำให้คนเจ็บในรถรอดชีวิตหรือเปล่านะคะ แต่เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ที่เรานำมาเตือน และถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงไซเรนได้เห็นรถที่ติดไฟเรนไซเรนเนี่ยควรที่จะหลีกทางให้ อย่าขับแช่นะคะครับ